จะพาไปหน่อยไปโอบกอดต้นมงต้นไม้เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์นะนุกกี้นะ
อะนุกกี้ไม่ตอบ อะแต่พาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่า เออ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่นี่ฮะชาวบ้านในตะบนบ้านใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวเขานำดอกไม้ทูบเทียน
แล้วก็แป้งนะพกกันไปที่วัดแห่งนี้
แต่ก่อนจะไปทาถูทาถู ยังไง
เขาต้องไปกราบไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจ

ยังมีสารเจ้าพ่อขุนปางเก้าห่างอยู่แถวนี้ด้วย
เป็นสำเนียงเสียงแบบชาว
เก่าห้างถ้าผมอ่านผิดขออภัยจริง
ภาษาเหนือ หรือว่าห้วยแม่เหยียน
อ่าประมาณนั้นแหละต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรนะ

เออนี่ต้นนี้แหละที่จะพาไปโอบกอดไปโอบรัดกัน
เนี่ยฮะเขาบอกว่ามันใหญ่มากนะขนาดลำต้นหกคนโอบโอ้โห
สูงตั้งยี่สิบเมตรอะ แล้วเขาบอกว่ามาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน ค่ะ

ได้ของดีของเด็ดกลับไปอะดิถ่ายลงถ่ายรูปกันเอาไว้อีกต่างหาก

แต่มันเพิ่งจะผ่านมาเมื่อวานอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วมันได้โชคได้ลาบจริงหรือเปล่า

เนี่ยฮะชาวบ้านเขาก็ชี้ให้ดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
มันเป็นยังไงมันก็เป็นแบบนี้แหละเปลือกไม้

ชาวบ้านบอกว่าต้นนี้นะมันเกิดขึ้นนะ
ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นจากที่ครั้งหนึ่ง
มีพระทุดงมาปรากฏที่นี่

ฝันว่าให้สร้างพระเจ้าทันใจเอาไว้ที่บริเวณตรงนี้
นั่นคือคำล่ำลือที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น

ก็เลยมีการสร้างศาลเจ้าพ่อขุนปางเก้า
ให้ผมอ่านอีกแล้วอ่านผิดเรื่อยเลยเราเนี่ย
สร้างสารเจ้าพ่อขุนปางเกาห้าง
นั่นแหละฮะ สร้างขึ้นมาตรงนี้ข้างกัน
เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะบูชาปกปักรักษา
แล้วก็เป็นการปกปักรักษาพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านแถวนี้
ให้ออกผลมาสมบูรณ์ขายได้ราคา
ว่าแต่ว่าจดอะไรไว้ตรงเสาก็ไม่รู้เหมือนกัน
งงไปหมด จะต้องเปลี่ยนไหมเออเอาเป็นว่าอีกหนึ่งความเชื่อนะ